ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามนี่นะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณสมศรีร้อง
ได้ ได้

เอาทำไมอะ
อ้าว

โอ้โหเป็นเพลงที่เธอมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย

เกิดการช็อกช็อกซีนิม่า
เพราะว่าเพลงนี้คุณสมศรีเองก็มั่นใจว่า

มาดูกันนะครับว่าคุณสมศรีร้องผิด
ตรงไหนท่อนไหนนะครับ
ก็ทำให้ฉันหุ่นเก๋ คุณสมศรีร้องว่า

เราจะใช้ต้นฉบับแรกเลยนะครับ

เป็นเพลงที่มีจังหวะ เรียกว่าสนุกสนานจำนวนไม่กี่เพลงนะครับ
ส่วนใหญ่เธอจะร้องเพลงเย็นช้าหวานนะครับ
แล้วก็เป็นเพลงที่โด่งดังมากด้วยนะครับ
เป็นเพลงที่ออกมานานแล้วพอสมควร

เสน่ห์แรงของรายการเราได้จากรายการเราไปอีกคนแล้วหรือนี่

จะมีอะไรฝากไปถึงผู้ชมรายการของเรานะครับ
หรือผู้ที่คิดจะมาแข่งขันในรายการของเรา

แล้วก็มาเจอป่านุ่มกับพี่เป๊กกี้นะคะ

วันนี้รายการร้องได้ให้ล้านขอขอบคุณคุณสมศรีหีบหักมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ
วงออกไป อะไรนะ เติมมา
น่าเสียดายคนมีความสามารถจริงนะครับ

นี่นะฮะมันคือเล็กน้อยนี่

ร้องได้ให้ร้านเราพร้อมแจกหนึ่งล้านบาท
เพียงแต่คุณร้องเพลงให้ถูกต้องเนื้อ

เราจะต้องเฟ้นหาตัวผู้ที่จะมาคว้าเงินหนึ่งล้านบาท

ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณสัง

ของลุงพลอยคุณฝนแล้วก็คุณสรพงศ์แล้วนะครับ
ใครจะก้าวขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนเวทีแห่งนี้
คิดว่ารู้จักชื่อเพลงพอไม่ต้องร้องได้
กดผิดตอบผิดไม่มีปัญหา

พร้อมนะครับตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ

เพลงมาครับ

ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะกด

ไม่ว่า

ผิด มาเขากดแล้วยัง ยัง
ผมขอกลับบ้านเลยไม่ได้เหรอครับขอกลับบ้านเลยไม่ ของเขา

คุณสรพงศ์กดแล้วนะครับ
กดด้วยความมั่นใจหรือว่ามือไปโดน

เนื้อเราไม่เอาคุณสรพงศ์เอาชื่อเพลง

สามารถขึ้นมาโชว์ลีลามนุษย์ไฟบนนี้

ของไผ่พงศธรครับ

ไม่ใช่ มาจะมา คนละเพลง

โอ โอเลี้ยง น้อง ร้องไง เออโอ

สังไม่ใช่คนแถวนั้นเหรอ ไม่ใช่คนแถวนั้นครับ
เป็นคนที่ไหนอะ ในนั้นเลยครับ
เหมือนกัน
สาวกันตรึม บุญ ครับผม

คุณสรพงศ์ตอบ สาว
กันตรึมของไผ่พง
ถูกครับ
ให้ล้าน

อันนี้ลูก อันนี้ลูก อันนี้เมียผมครับ อ๋อ

อันนั้นภรรยาคุณสรพงษ์ชื่ออะไรครับ
คุณเต้ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีค่ะ

ไฟเยอะ ไฟไม่มอดแต่ทีไฟเยอะ ไม่น่าเชื่อนะ

ไปทั้งหมด คุณเต้ คุณสรพงษ์นี่รักหรือว่าคุณสรพงษ์ลมควันคุณเต้มาแบบลม อะไรนะคะ ครับ วางยาค่ะ วางยา ตา ไม่ได้วางยา
ยุเท่าไหร่แล้วคะ สิบห้าแล้วคนโตแล้วคะ อายุสิบห้าปี
สิบแปดค่ะ สิบแปดแล้ว แต่งงานกี่ปีแล้วคะเนี่ย สิบสิบสี่สิบสิบสี่สิบห้าปีแล้วครับ ลูกคนโตอายุสิบแปดคนเล็กสิบห้าแต่งงานมาสิบสี่ปี นี่ครอบครัวคุณจริงหรือเปล่าเนี่ยครอบครัวคุณจริงหรือเปล่า นี่คุณจ้าง stand-in อะไรมาบอกว่า
ครอบครัวจริงๆครับแต่ผมพูดอะไรไปผมไม่รู้
เพราะว่าผมฟังเพลงเยอะไงหูอื้อ

ถ้าเกิดคุณพ่อได้เงินล้านหนึ่งเนี่ยจะเอาไปทำอะไรคุณลูก

ซื้อ โอ้ตายแล้ว โอ้โหน่าสงสารกางเกงขาด โอ้ย

แต่ว่า ได้เงินล้านต้องซื้อกางเกงมาใส่ก่อน

หนูค่ะมุกอะดีแต่ว่าชุดเชิดอย่าไปแต่งเหมือนพ่อนะลูกนะ นะ

คุณสมพงษ์เชิญขึ้นมาครับผม

ผมชื่อนายทองคำอินทรสงเคราะห์นะครับ
หรือชื่อในวงการครับสรพงษ์แสงสีครับผม

ศิลปินน่ะต้องมีแสงให้กับตัวเองครับ
แต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นไฟมันช็อตบ่อยต้องใช้รายจ่ายเยอะ
ก็เลยอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทครับ มาซ่อมชุดครับผม
เขาบอกว่ารายการร้องได้ให้ล้านร้องไม่ดีก็ไม่เป็นไร
แต่ผมเนี่ยเสียงดีซะด้วยสิ
เสียงนี้ที่ดังเรียมเอ๋ยเอ็งฟังจำได้หรือเปล่า
ชนะเลยไหมครับ คุณสันติสุข คุณเป็กกี้ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านให้ผมเถอะครับขอบคุณครับ อ๋อ
จากชุดจะไฟช็อตแล้วลักษณะเงินน่าจะช็อตด้วย
ขอเลยอะแต่จริงแล้วคุณสรพงศ์นี่เป็นคนน่ารักนะ
คนที่ตลกไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร
นอกจากสกปรกเท่านั้นเอง นิดหน่อย คุณป๋าคุณสรพงษ์ไม่ใช่

นี่ก็คนสะอาดอาบน้ำเดือนละครั้งก็พอ ได้อาบทำไมทุกวัน อาบบ่อยๆอะผิวบางหมดนะฮะ อ๋อคนอาบบ่อยๆผิวบางอ๋อไม่น่าหน้าหนาเชียวนะฮะ จ้า คุณสรพงษ์ที่นั่งอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสรพงษ์

ขวบค่ะ ฮะเดี๋ยว
บอกสองขวบคนกันเองเลยลดให้

แก้มหนูแปดขวบอะ
แก้มมั่นใจเหรอคะว่าแก้มจะร้องเพลงได้เยอะจริง

เอาร้องได้กี่เพลงร้องเพลงลูกทุ่งได้กี่เพลงคะ

ทั้งหมดประมาณสิบเพลงค่ะ

เนาะ
เพลงที่หนึ่งเพลงอะไรเดี๋ยวเขียนเลยนะ

แก้มร้องเพลงมาตั้งแต่กี่ขวบ

นี่อายุตั้งเยอะแล้วร้องไม่ได้สิบเพลงเลย

เชียงใหม่โอ้โหมาไกล

ได้ไหม ได้เจ้า สวัสดีเจ้ารายการร้องได้ให้ล้านเจ้า อ่า
เดี๋ยวน้องแก้มนั่งสวยกับคุณลุงคุณป้าเขาก่อนนะคะ
ถ้าคุณน้องแก้มมีข้อสงสัยอะไร
ยกมือถามคุณป้าได้เดี๋ยวคุณป้าแวะไปหานะลูกนะ ยังเด็กอยู่เลย

แต่งชุดไฟมาพลึบพรับขนาดนี้อยู่กับเรามาหลายสัปดาห์มาก
ขึ้นมาบนนี้ทั้งทีมีอะไรมาโชว์ให้เราดูไหมคะ

ครับที่จริงแล้วผม เล่นตลกก็เล่นไปอย่างนั้นแหละ

ร้องเพลงก็ร้องไปงั้นที่จริงแล้วผมเป็นหมอครับผม

หมอหมอรักษาคนหมอผีหมออะไร หน่อยได้ไหมคะ
ตรอตรอตรอตรอตรอตรอตรอตรอตรอตรอตรอ
และขอฝากเสียงสำเนียงอ่อน
หนุ่มอุดรขอวอน
มาขออ้อนให้เสื่อมทรง
เชียร์ให้ผมได้เงินล้าน เด้อท่านอย่านายหนี
ขอขอบคุณน้องพี่น้องพี่น้องพี่น้องพี่
ทุกสื่อทุกแขนง ที่เป็นแรงใจเชียร์
สลับคงบ่ลืมพระคุณท่าน
ซึ่งน้ำใจสองพิธีกรที่ยื่นส่ง
แม้นดังโด่งจะคงเดิมเหมือนเริ่มนั้น

ไม่เย่อหยิ่งย้อนแทนคุณรางวัล
ช่วยผลักดัน ให้ผมนี้ได้เงินล้านกลับบ้านไป
ขอบคุณพี่หนุ่มสันติสุขคนดีนี่
กับเป็กกี้ศรีธัญญา
คือบ้าขนาดเอ่ย
แต่กัดแต่งตัวบ่เสยนักเอาแท้
สวยบ่แพ้เมียของผม

ขอกราบก้ม แฟนมิตร รักทั้งบ้านสุขุสุคน
อย่าลืมสรพงษ์คนจน ไว้สักคนแน่เด้อพี่น้อง
นะคะก็เดินทางมาเปิดการแสดงแล้ว
โอ้โหลีลาลีลาลีลา
ลีลาเหลือเกิน
เป็นคนที่มากความสามารถจริงนะครับ
ไม่ใช่ธรรมดาจริงแม่

ความจริงอยากให้คลื่นเพลงก่อนแต่ว่าเวลาของเราหมดแล้ว
ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ อะไรเริ่มขึ้น
เบาหวานครับผม เบาหวานกับความดันขึ้น

ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็เตรียมตัวที่จะสะสมแต้ม
เพื่อลุ้นรับรางวัลของเรากันต่อไป และที่แน่นอน น่ารักที่สุด
ตัวช่วยของเรานะฮะช่วยกันจริงนะครับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราอีซูซูดีแม็กซ์
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะสนใจสมัครเล่นเกมกับพวกเรานะคะ
หรืออยากติดตามนะคะแฟนเพจนะคะรายการร้องได้ให้ล้าน
ก็เข้าไปที่เฟซบุ๊คแฟนเพจได้เลยนะคะพิมพ์ภาษาไทยง่ายค่ะ

สำหรับคนที่สมัครเล่นเกมนะคะบางคนบอกรอนาน
ใจเย็นนะคะตอนนี้เรากำลังคัดสรรอยู่
ทุกคนได้มาแน่นอนแต่ต้องรอหน่อยค่ะ
ใช่แล้วครับก็ติดตามชมในการร้องได้ให้ล้านได้นะครับ
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่พร้อมกับคุณสรพงศ
ดูสิว่าเขาจะคว้าเงินล้านจากรายการร้องได้ให้ล้านไปได้หรือไม่

บ่งบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เข้ากับเทศกาลอะไรคุณป่า

คนจีนเนี่ยขยันแต่ก่อนมาเนี่ยเสือผืนหมอนใบ

สวัสดีพี่แอด สวัสดีครับพี่แอด สวัสดีครับ เต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้า ตามใจเมีย เจ้าเถิดลาสวัสดี
พบกับคุณสายันสัญญา ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควา
นึกถึงอะไรไหมกำลังซ้อนควายอยู่กับพี่ขวัญ ซ้อนควายซ้อนควาย